เหตุทะเลาะวิวาสคลิปความรุนแรงกันหน่อยนะครับ

เป็นลักษณะของกลุ่มผู้หญิงอายุมากกว่าสามสิบปี
รุมเด็กอายุสิบกว่าปีค่ะ
เอามาโพสต์ไว้แล้วก็ระบุข้อความว่า
อายุสี่สิบปีแล้วทำตัวเหมือนเด็ก
ไม่พอใจเด็กก็ไปไล่ตบไล่ตีเด็กอายุสิบกว่าปี

แล้วก็บอกว่าจุดนี้คือสายแจ้ห่มเมืองปาน
หน้าวัดพระธาตุดอยสางในจังหวัดลำปางค่ะ
คลิปจะเห็นว่าคนมาประมาณยี่สิบคน
รุมตบเด็กสาวสองคนเท่านั้นเองนะคะ
ลักษณะค่อนข้างดุเดือดเหมือนกันนะ
ก็คือขึ้นคร่อมแล้วก็กระชากหัวขึ้นมาเนี่ยนะคะ
อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีโอกาสต่อสู้เลย

ทีมข่าวของเราลงไปจุดที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นมันจะเป็นลานกว้าง
ลักษณะเป็นที่จอดรถของหน้าวัดเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปพูดคุยกับคนที่ถูกคร่อมแล้วก็ถูกกระชากหัว
คือนางสาวเออายุสิบสามปี
เป็นเด็กมหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งในลำปางนี่แหละ
เธอเล่าบอกว่าวันนั้นเธอมีปัญหากับเพื่อนคนหนึ่ง
แล้วมันเป็นช่วงปิดเทอมพอดีก็ไม่มีโอกาสได้เคลียร์กัน
ก็เลยลักษณะโพสต์เฟซบุ๊กถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายอะนะ
คือถามว่าถ้าจะมาแย่งแฟนกันแบบนี้ขอดีได้ไหม

สรุปสุดท้ายมีการนัดตบกันที่หน้าวัดค่ะ

แต่เห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งมาเกือบยี่สิบคน

และเธออยู่กันแค่สองคน
และจะเห็นว่าพวกที่มากันยี่สิบคนอายุสามสิบกว่าปีทั้งนั้นเลย
พอถึงช่วงเวลาตบเธอก็ไม่มีโอกาสสู้แบบนี้แหละค่ะ
ถูกขึ้นคล่อมแล้วก็กระชากศีรษะด้วยเนี่ยนะคะ
ถามว่าทำไมคนอายุสามสิบกว่าปีมาตบกับเธอได้
เธอก็ถามไปเนี่ยนะคะเธอบอกว่า
ก็ผู้หญิงกลุ่มนี้เขาอ้างว่าคนที่เธอไปมีเรื่องด้วยเนี่ย

ก็เลยจะมาเคลียร์ปัญหาให้เป็นรุ่นพี่ว่าอย่างนั้นเนี่ยนะคะ

แต่ว่าพ่อกับแม่ของเด็กหญิงเอ
ให้ย้ายออกจากโรงเรียนแล้วเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้ขึ้นอีกค่ะ

ค่อยพูดค่อยจากันด้วยเหตุผลนะครับ